รู้จักนางพญาปลวกกันไหมทุกคน
นางพญาปลวกตัวใหญ่ตัวเป็น
เขาว่ากันว่ามันเป็นยาชูกำลังที่ทำให้ปึงปังดึงดัง
โอ้โหขนลุกอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ตัวใหญ่มากเลยอะ
นี่นางพญาแล้วก็ราชาปลวกนะคะมันจะอาศัยอยู่ในกระเป๋านางพญา
ซึ่งจะอยู่ด้านล่างของจอมปลวกเลย
หน้าที่ของนางพญาคืออะไรออกไข่

ออกไข่ประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยฟอง

บางชนิดออกไข่สูงถึงสามหมื่นฟองต่อวัน

ใช่แล้วปลวกหนึ่งรังจะมีนางพญากับราชาหนึ่งคู่

ขอดูใกล้ แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าคนที่นิยมเปิบพิสดาร
นางพญาจอมปลวกแบบสดก็มี
แต่ย้ำนะว่ามันเป็นเปิบพิษดารนะคุณ
แต่ว่าจำได้เคยเห็นหมอปลาน่ะ
ตอนที่ไปทุบทุบจอมปลวกอะเคยเจอ

เขาว่ากันว่ารักษาได้ทุกโรค
อันนี้ตามความเชื่อนะบอกแบบนี้นะคุณผู้ชม
เขาว่ากันว่ากินแล้วจะปึงปังดึงดัง
เหมือนเป็นยาอายุวัฒนะ
ที่สำคัญราคาไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เพราะว่านางพญาปลวกสดโตเต็มที่จะขายได้ราคาต่อตัวนะ
หกร้อยบาทตัวละนะ
เพราะว่าหนึ่งจอมปลวกจะมีแค่หนึ่งคู่ไง
เออมันเป็นแรร์ไอเทม นี่

เออเหมือนผ่าออกมาป๊าบเนี่ย

บางคนบอกว่าบ้านผมเรียกว่าแม่ปลวก

บางคนบอกว่าเคยกินครั้งเดียวแต่บอกได้เลยว่าอร่อยมากอร่อยกว่ารสด่วนเยอะเลย
บางคนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นยาโดปชั้นเลิศแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้
เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
มันไม่ได้พิสูจน์ออกมาว่ากินแล้วมันจะเป็นยาโดปบำรุงกำลังหรืออะไรใด
จริงหรือไม่นะคะแต่เอาจริงถ้าเกิดว่ามันจะกินได้หรือยังไง
ดิฉันว่าปรุงให้มันสุกก่อนเพื่อความสะอาดแล้วถูกสุขอนามัยดีกว่านะคะ